ดูที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะฮะนี่ก็เป็นความรักของคนกับสุนัขนะครับ
มีผู้ชายคนนึงเขาขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างบรรทุกสับปะรดมาเต็มคันเลย
แล้วถูกรถตัดหน้าเสียหลักล้มเทกระจาดลงข้างทาง
สุนัขพันชีวาว่าที่เลี้ยงอยู่เนี่ยมันวิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้แบบ
เลิศเข้าป่าชายเลนข้างทางไปเลยโอ้โหเขาแบบเขาเจ็บนะ
เพราะตัวเขาบาดเจ็บมากแต่ว่าไหลด้วยโอ้โหเขาเป็นห่วงสุนัขของเขา
เขาไม่ยอมไปไหนนะฮะจนกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะช่วยหาสุนัขของเขาจนเจอนะฮะ
แล้วว่าอยู่ฐานด้วยกันเดียว มันครบมันครบ ครับ
ตึนไปเอาตึนไป ตึนไปจับเองกัน แต่ว่า แต่ว่ามันไม่ก็มันอยู่กับคนไอ้ที่มันไม่โดนก็ ผมคืออย่านับเลี้ยงในลาด มาแต่ลาดปากโคน

ตัวเองเจ็บเลือดไหลแบบใช่
เป็นห่วงสุนัขมากยังไม่ยอมไปไหนนู่นฮะตะเลิศเข้าไปนู่นอะ

บอกนี่เป็นสุนัขแบบตัวโปรดตัวรักเลยนะฮะ
ชีวาว่านะฮะกลัวมันจะจมน้ำตาย
เพราะตัวมันนิดเดียวนี่สิบโมงเช้าวันนี้นะครับ
ถนนปากนครที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

มูลนิธิประชาร่วมใจนครศรีธรรมราช
เข้าไปค้นหาให้ด้านในเลยนะฮะ
โอ้โหสุดยอดเจ้าหน้าที่ดูสิลุยเข้าไป

นี่ฮะไปหาให้เลยนะครับ

โอ้โห นี่นี่เดี๋ยวคอยดู

ทีแรกผมเห็นห่อผ้ามาผมตกใจคุณเขียนมาสอน

เห็นไหม
นี่มีชุดอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีผ้าสีขาวไง

ทีแรกพี่เขาเดินออกมาผมใจไปอยู่ที่ตาตุ่ม

คิดว่าไม่รอดซะแล้วหรือยังไร

ครับครับ อ๋อได้ได้ได้ เขารักของเขาอะพี่อุ๋ย
ก็ใช่ไหมล่ะเห็นไหมนี่พี่เขาก็
ส่าห์เห็นไหม แต่เจ้าหน้าที่น่ารักมากเนอะเก่งนะ

ขาวนี่ไปบังชุดโกโกวา

เห็นไหมแต่งตัวให้สุนัขแบบน่ารักมากเลย

พาไปนะส่งที่โรงพยาบาล
รถโรงพยาบาลเนี่ยมารับไปรับที่บ้านด้วย

โอ้โหนี่เป็นความความรัก
นี่เห็นไหม